เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของรุ่นน้องอายุ ยี่สิบห้า ปี
ทะเลาะกับรุ่นพี่อายุสามสิบปีเรื่องเหล้าขวดเดียวเนี่ยแหละค่ะ
รุ่นพี่ชักปืนเก้ามิลลิเมตรเนี่ยยิงขู่ขึ้นฟ้าหนึ่งนัด
ทีนี้รุ่นน้องก็เข้าไปเหมือนกับยื้อแย่งปืน
แล้วปืนมันก็เลยไปโดนบริเวณคางของรุ่นพี่จนเสียชีวิตเลยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้เองค่ะผู้เสียชีวิตคือนายตะวัน
แก้วฝ่ายนอกอายุสามสิบปีนอนเสียชีวิตอยู่ที่ลานดินข้างบ้านเลขที่เจ็ดสิบสี่
หมู่สิบสองตำบลดงเค็งอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น
โดยสภาพศพก็คือถูกยิงเข้าที่คางใต้ขากันไกลด้านซ้ายค่ะ
กระสุนนี่ฝังในนะคะใกล้กันพบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร
จำนวนสองปลอกแพทย์เวรโรงพยาบาลหนองสองห้องก็ชนะสูตรพลิกศพ
ส่งศพไปที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงค่ะ
ผู้ก่อเหตุคือนายวิรัตรัตนผูกอายุยี่สิบห้าปี
เป็นเพื่อนรุ่นน้องกันเนี่ยแหละนะคะทั้งคู่บ้านก็อยู่ติดกันด้วย
เดินทางกลับมาจากบุรีรำพร้อมกันพอจอดรถเรียบร้อย
นายวิรัตเนี่ยทะเลาะกับนายตะวันเพราะว่าถามหาขวดเหล้าค่ะ
และจากนั้นมีเสียงปืนดังขึ้นสองนัดทำให้นายตะวันเสียชีวิต
นายวิรัตเนี่ยถือปืนแล้วก็ขับรถหลบหนีไปนะคะด้วยความตกใจ
แต่ก็ขับรถกลับมาบ้านแล้วมาเจอตำรวจสพนสองห้องที่กำลังตรวจสอบจุดเกิดเหตุอยู่ค่ะ
ก็เลยถูกคุมตัวไว้สอบปากคำ ผู้กำกับการสพหนองสองห้องบอกว่า
นายวิรัติผู้ต้องหาให้การบอกว่าก่อนเกิดเหตุชวนนายตะวันไปซื้อต้นไม้
ที่พื้นที่อำเภอพุทธไทยสงฆ์บุรีรำใช้รถยนต์ของนายตะวันเป็นยานพาหนะค่ะ
ทีนี้ขากลับซื้อเหล้าจะมานั่งดื่มในรถด้วยกันแล้วเกิดการทะเลาะกันขึ้น
นายตะวันเอาปืนออกมายิงขู่ขึ้นฟ้าหนึ่งนัดนายวิรัตพยายามเข้าไปแย่งปืน
ปืนเลยลั่นถูกนายตะวันเสียชีวิตนะคะ ตำรวจสพหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น
ก็คุมตัวนายวิรัตผู้ต้องหามาสอบสวน มีแม่ของผู้ต้องหาและทนายความมาร่วมรับฟังการสอบสวนด้วย
เบื้องต้นก็ตั้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ข้อหามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร ข้อหาเสพยาเสพติด
ก่อนที่จะส่งฟ้องศาลจังหวัดพลขอฝากขังนะคะ
ผู้ต้องหาเนี่ยให้การกับตำรวจเพิ่มเติมว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะฆ่านายตะวันเลยแต่เป็นเพราะปืนมันลั่น
ฝ่ายนายตะวันเป็นคนเล็งปืนมาใส่ผู้ต้องหาก่อนจึงเข้าไปแย่งปืนแล้วก็นั่นแหละค่ะเกิดการปืนลั่นขึ้น
แม้เมื่อสามวันที่ผ่านมาผู้ต้องหาจะเสพยาบ้าหนึ่งเม็ดแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขายืนยันบอกว่าไม่ได้เกิดจากการหลอนยาบ้า
โกรธแค้นผู้ตายเป็นการส่วนตัวนะคะเป็นการป้องกันตัวเท่านั้นเอง
เพราะอาวุธปืนก็เป็นของผู้ตายพอเมาสุราผู้ตายมักจะควักปืนออกมาโชว์เป็นประจำค่ะ
ฟังเสียงของทางผู้ต้องหาหน่อยค่ะ

แล้วก็ญาติพี่น้องตอนนี้ก็ต้องเตรียมสถานที่ตั้งศพผู้ตาย
บอกว่าเธอไม่ได้เห็นเหตุการณ์ตอนลูกชายถูกยิงแล้วก็ไม่ทราบรายละเอียด
เพราะว่าไปเลี้ยงหลานอยู่กรุงเทพค่ะ
ส่วนสามีก็ไปบวชเป็นพระแล้ว
บ้านหลังนี้จึงมีเพียงนายตะวันลูกชายอาศัยอยู่ลำพังมาหนึ่งเดือน
ที่ผ่านมาไม่เคยเห็นลูกชายกับหลานชายมีปัญหากันก็คอยช่วยเหลือกันตลอด
ไม่ว่าการตายจะเกิดจากสาเหตุใดก็ไม่ได้เครียดแค้น
ขอให้ทุกอย่างว่ากันไปตามกฎหมาย

แล้วก็ให้เรื่องนี้เป็นเรื่องของเวรกรรมไม่อยากให้มีเวรมีกรรมต่อกันอีก
ศพของลูกชายตอนนี้ยังอยู่ที่นิติเวชโรงพยาบาลศรีนครินทร์ค่ะ
ก็จะรอญาติพร้อมจึงจะไปรับศพออกมาบำเพ็ญกุศลตามประเพณีนะคะ